สำหรับคนที่ชอบอาหารเกาหลีเป็นบุฟเฟ่ค่ะ

หัวละแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
มาพร้อมกับเครื่องเคียงนานาชนิดเลย
คุณจิราพรเครือสงฆ์พาไปชิมค่ะ
ไก่ไร้กระดูก น่องไก่ ปีกไก่

Hot and Spicy แซ่บขึ้นมาอีกนิด

ต้องลองรสชาตินี้เลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว

ถือเป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้านชอนคิงเลยค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าไก่จะอร่อย

สรรหามาทุกชิ้นส่วนตามที่ลูกค้าต้องการ
ที่สำคัญซอสที่นำมาคลุกเคล้ากับไก่
เป็นสูตรเฉพาะที่ทางร้านคิดค้นขึ้นเองด้วยค่ะ

ก็คือไก่ที่นี่ก็จะหมัก วิถีไทยครับ

ทอดสองรอบนี่มันจะรีดรีดน้ำน้ำมันออกจากตัว หนัง

ทีนี้ก็เอามาเคลือบซอสครับ
เมนูยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องสั่งคือ

ซุปกิมจิที่มากับรสชาติเปรี้ยวหวาน

ถือเป็นเมนูไฮไลท์ของที่ร้านเลยค่ะ
สีสันจัดจ้านน่าทานทุกจานเลย
จะอร่อยแค่ไหนนะคะ ต้องขอตัวไปทานก่อนค่ะ

ทานได้ทุกอย่างในร้านแบบไม่อั้นในเวลา เก้าสิบ นาที
หลายคนที่ชื่นชอบการรับประทานไก่ทอด

และต้องกลับมาซ้ำพร้อมกับแนะนำเพื่อนมาด้วยแน่นอนค่ะ
เฟซบุ๊กมาค่ะ ในเพจต่างๆ ก็เห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากก็เลยต้องมาลองค่ะ เพราะบ้านก็อยู่แถวนี้ด้วย อร่อยค่ะ ชอบมาก ถือว่าจัดได้ ถือว่าเด็ดเลยค่ะ ไปลิ้มลองความอร่อยของไก่ทอดสไตล์เกาหลีแบบคุ้มค่า
ในบรรยากาศสุดโมเดิร์นได้ที่ร้านชอนคิง ซอยสวนผัก สามสิบสี่ ค่ะ
จิราพรเครือสงฆ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน